บุ๊คคุณน้ำแข็งครับแล้วก็คุณผู้ชมด้วย
วันที่สี่นะครับคือวันนี้แหละครับ วันนี้ฮะ
ถึงวันที่เจ็ดมิถุนา เพราะว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทำไมฮะ
เป็นอิทธิพลมานะครับบอกว่าเริ่มแล้ววันนี้นะครับ
เตือนนิดนึงนะครับผมเตือนก่อนคุณปานะครับ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะครับของกรมอุตุนิยมนะครับ
เตรียมตัวรับฝนหน่อยนะครับ
นายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดี
ชลประทานก็เปิดเผยว่าได้สั่งการให้โครงการชลประทานทั่วประเทศจัดเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ในพื้นที่ หากเกิดฝนตกหนักจะได้เข้าไปแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วหลังกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนว่า ครับ
ช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด มิถุนายนนี้นะฮะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและตกหนักในบางแห่ง
นอกจากนี้นะครับยังได้กำชับให้ติดตามตรวจสอบอาคารและระบบชลประทาน
ให้สามารถรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างเต็มที่
ครับ เต็มศักยภาพรวมทั้งบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมอย่างเคร่งครัด
สำหรับในพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำให้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องมือ
รองรับเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็เน้นย้ำทุกโครงการของชมประธานนะครับ
ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของตน

โดยให้รวมความคิดแล้วก็ร่วมบูรณาการกับผู้ว่าราชการจังหวัด
ภัยจังหวัดฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ให้เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำได้อย่างทันท่วงที
โอ้โหพอพูดเรื่องนี้เสร็จปั๊บครับ

หางอะไร ที่จังหวัดขอนแก่นน้ำขึ้นเต็มใน ตกฮะ ฝนตก
ถึงสี่ห้าชั่วโมงน้ำท่วมในเทศบาลนครขอนแก่นเลยนะ
โอ้โห พี่ทิเป้ไป ใช่ไหม เออผมผมกลับบ้านพอดี นะฮะ

อืมนะครับก็ช่วงนี้ก็มีคำเตือน